คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องความสวย

คุณผู้ชมใครที่เป็นเอฟซีของสาวคนนี้

ตั้งตารอผลงานของน้องได้เลยบอก

ผลงานปังมากมีหลายเรื่องหลายรส

เห็นเจ้าตัวหายไปจากงานแสดงไม่ใช่ไม่มี
ซุ่มถ่ายเนี่ยเพียบเลยค่ะ

เรื่องแรกที่หลายคนรอดูสุดก็คือ

กับน้องนายนพัฒน์คู่จิ้นไง

พูดจริงนะเพราะว่ามีข่าวกุ๊กกิ๊ก
ขนาดมีแค่ภาพเบื้องหลังออกมาคนยังฟินยังจิ้นกันเพียบเลย
ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้าละครออนแอร์
โมเมนต์มันจะดีต่อใจเบอร์ไหนคู่นี้พี่แจ๊ค
หลายคนรอดูเรื่องนี้นานแล้วคุณผู้ชมเรื่องนี้ถ่ายประมาณสองปีแล้วนะ
มันติดโควิดยาวมาแล้วก็ที่เราได้เห็นภาพที่เขากุ๊กกิ๊กกัน
จากละครเรื่องนี้แล้วเนื้อเรื่องสนุกมากเธอ
ต้องรอชมนะคะคุณผู้ชมปีนี้แหละได้ดูแน่นอนนะคะ
ซุ่มถ่ายตั้งสองปีนานมากอะและละครเรื่องนี้นะคะ
มีหลายอย่างที่เป็นครั้งแรกของใบเฟิร์นด้วยค่ะอย่างแรกเลยก็คือ
เป็นการร่วมงานกับช่องสามครั้งแรกแล้วก็ยังเป็นการแสดงละคร
พีเรียสแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกของเธอด้วยนะคะและที่ต้องบอกว่า
และที่บอกว่าเรื่องนี้หลายคนจับตาเพราะอะไรรู้ไหมคะ
นอกจากจะเป็นการประชันบทบาทกับน้องนายแล้วละครเรื่องนี้เนี่ยนะ
ยังเป็นนิยายดังของอุมาริกาด้วยบทเนี่ยเข้มข้นมากพี่แจ๊ค
ท้าทายฝีมือของใบเฟิร์นสุดคือใบเฟิร์นเนี่ยรู้กันอยู่แล้ว
ฝีไม้ลายมือทางการแสดงนะว่าน้องเนี่ยเก่งมาก
แถมยังได้ผู้จัดมือฉมังอย่างพี่นกจริยาที่การันตีความเข้มข้นของละคร
ผ่านหน้าจอมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องนะคะ

ส่วนอีกเรื่องก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับละครเรื่องสิเนหาสา

พลอยเพราะว่าเป็นบทประพันธ์ของคนที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องผ้าผ้าทั้งหมดเลย
เพราะว่าเขาปล่อยทีเซอร์ออกมาพร้อมกันแต่ถ้าปล่อยออกมาพร้อมกันจริงนะ
บอกเลยนะพี่แจ๊คว่ากำไรคนดูจริงจริงเพราะว่าละครเรื่องนี้อย่างที่พี่แจ๊คบอกนะ
เป็นนิยายตระกูลผ้าของนักเขียนนามปากกาพงศกรการันตีความสนุกลึกลับแล้วก็หลอนมาแล้วหลายเรื่องนะคะ
ทวนความปังกันหน่อยพี่แจ๊คเคยดูไหมสาบภูสา

ใช่รอยไหมอย่างนี้
กี่เผาพี่แอนเล่นไงพี่แจ๊ค

ตอนนั้นเนี่ยหลายคนหาซื้อชุดกี่เผามาใส่กันใหญ่เลยนะ

นี่เห็นไหมมากใช่ค่ะ
ส่วนเสน่หาสารีในเวอร์ชันใบเฟิร์น

สนุกตื่นเต้นไม่แพ้เรื่องอื่นแน่นอนค่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนแฟนตาซีเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงเมืองสมมุติอะไรอย่างนี้เธอ
อยากดูน่าดูมากนะคะ
ละครสองเรื่องปังรับต้นปีแบบนี้
บอกเลยว่าปีนี้ใบเฟิร์นก็จะมีผลงานใหม่

เพราะจริงเนี่ยคุณผู้ชมมีข่าวนะว่า
เฟิร์นถูกวางตัวให้เล่นละครรีเมคร้อนแรง

ใช่ที่มีพี่ช่อสายทิพย์เป็นผู้จัดด้วย

ยังต้องรอความชัดเจนอีกสักนิดนึงนะคุณผู้ชม

ริงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่ได้รับบทบาทแบบว่าโดดเด่นมากนะคะ

แซ่บทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่าสนุกจริงนะคะ

เฟิร์นเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเธอกับผู้จัดการส่วนตัวชื่อยายเฟิร์น

ชื่อช่องว่าเฟิร์นโซ

แต่ละคลิปเนี่ยเปรี้ยวซ่ากากันมาก

แล้วก็เห็นบอกว่าคนยอดคนดูเยอะมากจริงนะคะ

ในปีเสือปีนี้ปังมาก

บอกเลยนะว่าน้องเป็นคนที่แสดงละครดีมาก

อยากดูมากเลยว่าละครปีนี้จะปังขนาดไหน

คุณผู้ชมเพราะว่าน้ำตาเราก็จะไหลตามอย่าง
อินคิดว่าแบบว่าเราเนี่ยเป็นในบท

แต่ความจริงไม่ได้เราก็เลยรายงานข่าวต่อ